คุณผู้ชมคนไหนกำลังมองหาบ้านหลังเล็กๆไว้อยู่ สงบสงบครับ อยู่แบบสบายๆไม่เป็น ภาระค่าใช้จ่ายไหมพี่เบิร์ตน่าจะสนใจอยู่ ค่ะอืมอะอืม เออ
บ้าน หลังนี้ ที่ไหนที่ไหน แปดห้องนอน สิบสามห้องน้ำ ครับ นำเหนอหน่อย อุ้ย นี่เล็กแล้วใช่ไหมหลังเล็กเล็กตรงไหนอันไหนเอาราคามาสิ
ประมาณสักอะผมไม่บอกดีกว่า ให้เจ้าของบ้านที่เขาจะประกาศขายเนี่ยเขาเฉลยเองว่าเท่าไหร่อะ เออ
วินัยไกรบุตรครับ อยากจะมาบอกเรื่องของ เอ่อเขาเรียกว่าอสังหาริมทรัพย์ครับ
ผมมีบ้านที่พัทยาเป็นบ้านพ่อบุญธรรมเนาะเป็นบ้านหลังร้อยล้านครับขายร้อยล้านครับพร้อมที่ บ้านพร้อมที่ร้อยล้านครับ
นี่ข้างในครับบ้านข้างในครับโครงสร้างบ้านข้างในมีโต๊ะกินข้าว ครับนี่ครับ

ดูห้องหนึ่งครับห้องข้างล่างห้องหนึ่งครับห้องนี้ผมมาพักนะครับ
สนใจไหมพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง แปดห้องนอน สิบสาม ห้องน้ำร้อยล้านบาทของพี่เมฆวินัยไกรบุตรฮะ ครับ

เดี๋ยวช่วยแชร์เลยเนี่ย
ขอสักล้านหนึ่งได้ไหมพี่หลังเนี้ย
นะกันเองดอม นำเสนอให้ ไม่ได้
ดอมคฤหาดไม่ใช่ปลาทู
โอ้โหต่อซะเป็นประทูเลย

ปิดได้เลยปิดดิวได้เลยพี่ล้านเดียวนะ
แต่เนี่ยเชื่อว่าเดี๋ยวพอออกข่าวไปจะมีนะ
มีเขาแบบพวกเศรษฐีอสังหาคนที่เขาสนใจอ่าใช่
เพราะว่าอย่างน้อยคือก็ได้ช่วยพี่เมฆด้วยใช่ไหม
แล้วเขาก่อสร้างดีอะโครงสร้างแบบเยอรมันนะ
ตัวบ้านสีเทาครับก่อสร้างแข็งแรงทนทานพื้นที่ใช้สอยเยอะครับ

เขาพระตำหนักซอยห้าเมืองพัทยาจังหวัดชนบุรี

นี่เป็นบ้านของพ่อบุญธรรมเขาเป็นชาวเยอรมันครับ
จอดรถได้หกถึงเจ็ดคันคุณผู้ชมฮะ
ใครสนใจก็นี่เลยบ้านหรูแถมที่ดิน
นี่ บรรยากาศร่มรื่นนะมี สระว่ายน้นี่หน่อยร่มรื่น
สระว่ายน้ำด้วยฮะ เออ ต้นไม้เยอะเลย

พี่เมฆวินัยไกรบุตรเนี่ยอดีตพระเอกร้อยล้านนะครับ

พี่เขาเคยป่วยเป็นโรคตุ่มน้ำพองใสมาหลายปีแล้ว
ก็ต้องพักงานแล้วก็มารักษาตัวจนตอนนี้อาการดีขึ้นครับ
แต่ก็ยังไม่หายขาดนะจริงแล้ว
อาการของโรคยังคงกำเริบอยู่ครับ
พี่เขาบอกว่าก็ยังเป็นเป็นหายหาย
แต่ว่านี่ก็เป็นคลิปที่มาประกาศขายบ้านร้อยล้านบาท

พี่เมฆเขาก็บอกว่าเอาจริงทุกวันนี้อยู่ได้

แล้วเดี๋ยวขอให้ขายบ้านหลังนี้ของพ่อบุญธรรมได้เร็วด้วยค่ะ